สำหรับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน
คุณสายป่านแล้วก็คุณวุ้นนั่นเองนะคะ

จะไปฮานีมูลที่เกาะหลีเป๊ะนะจ๊ะ

เนื่องจากพายุเข้าแต่
ก็ไม่มีผลกับการปั๊มทายาทนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เออเนี่ยยังไม่พร้อมค่ะที่จะมีลูก
ขอเวลาอีกสองปีจ้า
เป็นช่วงพายุเข้าพอดีวันที่เก้ากับสิบค่ะ

ก็ถือว่าเราได้เที่ยวเล่นอยู่สองสามวัน

ก็ คือไม่มีแผ่นดินไหว

เขาก็ไม่ได้แบบเร่งเราเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าได้อยู่ด้วยกันคือคุณแม่ก็รู้

เราว่าอยากแบบมีเวลาเที่ยวเล่นก่อน
อีกสักประมาณสักสองปีครับดูไว้
เพราะว่าอยากให้เขาอยากสนุกกับเรื่องงาน
เขาอยู่ยังสนุกเราก็สนุกเรื่องเที่ยวอยู่

ให้มันให้มันผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อน

ตอนนี้แฟนก็รอไปก่อนนะคะ